ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยมีผู้ชายคนหนึ่งเขาโพสต์ถามในเพจ
นี่ฮะ ปกติเวลาถูกงูฉกเนี่ย เขาบอกให้สังเกตเรื่องของตัวงูใช่ไหม ค่ะ
ว่ามีพิษหรือเปล่าหรือว่าถ้าจับได้นี่ยิ่งดีใหญ่
ใช่เป็นหลักการที่ถูกต้องต้องเอางูไปให้คุณหมอดู
นอกจากนั้นก็พวกรอยเขี้ยว จะได้รักษาได้ถูก
เขาพาภรรยาไปโรงพยาบาลทันทีนะครับแต่ลูกงูที่จับได้เนี่ย
พอเอาไปโรงพยาบาลเนี่ยมันไม่แผ่แม่เบี้ยไง
ก็เลยโพสต์ถามในเพจงูไทยอะไรก็ได้
บอกภรรยาถูกงูกัด เขาใช้คำว่ากัดนะแต่งูฉกนี่แหละนะ
ผมพาไปโรงพยาบาลพร้อมกับจับใส่ขวดไปนี่ฮะ ต้องขวามือนะ
ที่จับใส่ขวดไปต้องตอนขวามือซ้ายมือมันแผ่แม่เบี้ยแล้ว
ตอนที่จับไปเนี่ยมันไม่แผ่แม่เบี้ยนะมองไม่เห็นหมอไม่เห็นดอกจันท
หมอก็เลยบอกว่าไม่มีพิษแล้วก็ให้ยาแก้ปวดกลับบ้านได้
แต่ผมไม่สบายใจเลยครับลูกงูพิษจะรุนแรงถึงเสียชีวิตไหมครับ
รบกวนพี่ๆชี้แนะหน่อยครับ ว่านี่มันงูเห่าหรือเปล่า
กูรูผู้รู้ทางเพจงูไทยอะไรก็ได้เห็นเนี่ยรีบตอบทันทีเลยนะฮะ
บอกงูเห่าแน่นอนครับ พอได้คำตอบปุ๊บอืม
ผู้ชายคนนี้รีบพาภรรยาไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งเลยนะฮะ
แล้วเขาก็โพสต์เล่าสถานการณ์อัปเดตให้ฟังบอกสรุปเป็นลูกงูเห่าจริง
หลังกลับบ้านภรรยาอาเจียนและง่วงนอนรีบพาไปโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง
เอาลูกงูตัวนั้นไปด้วยปรากฏว่าคราวนี้ถึงโรงพยาบาลนี่
แห่งที่สองแผ่แม่เบี้ยเลย
เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดมากหมอรีบทำการรักษาให้เซรุม
แต่เรื่องนี้เนี่ยคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมาก ค่ะ
แน่นอนว่าส่วนหนึ่งก็คือแหม่ทางโรงพยาบาลแห่งแรกใช่ไหม
เราก็ไม่รู้ว่าสื่อสารกันแบบไหนอะไรยังไงนะ
แต่เอาเป็นว่าคนที่เขาโพสต์เนี่ยเขาบอก
หมอเห็นบอกลูกงูกินยาแก้ปวดกลับบ้านได้ โอ้โห

แต่คนก็บอกเอ๊ะวินิจฉัยง่ายเกินไปหรือเปล่า
ค่ะมันอันตรายนะแล้วสุดท้ายเป็นงูเห่าจริงอะ ใช่
คือเจ้าของโพสต์เนี่ยบอกว่าภรรยาเนี่ย
กับลูกสาวอายุหนึ่งขวบหกเดือนเข้านอนฮะ
นอนปูฟูกกลางบ้านแล้วเนี่ยงูก็มาฉก
ลองฟังฟังเสียงสามีเขาหน่อยนะฮะ
ไม่สบายใจแล้วว่าเฮ้ยมันมันงูงูเห่านะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยตัดสินใจว่าไม่รอแล้ว
มาได้สักแป๊บเดียวครับ
พอลงรถได้นอนสักแป๊บเดียว
ผมบอกไปเลยไปไปอีกที่หนึ่งเลยไม่รอ
เพราะว่าในระหว่างนั้นที่จะออกจากโรงพยาบาลที่แรกนะครับ
ผมก็โพสต์ถามเนาะถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ถามเพื่อนๆในกลุ่มนะครับ
เขาก็ให้คอมเมนต์มาแบบ
เออรีบไปอีกที่นึงเลยไม่ต้องรอแล้ว
อะไรแล้วคือมันเหมือนกับว่ามันไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้อง
คืองูชนิดนี้คือมันเป็นงูเห่าชัดเจน อ่าก็มีคนออกมาเตือนกันเยอะว่าเอาละลูกงูมันสังเกตยากอะ แต่ความจริงก็ต้องดูกันให้แน่ชัดกว่านี้หน่อย ไม่อย่างนั้นเนี่ย อืม ค่ะ อันตรายนะต่อให้เป็นลูกงู